หลายคนนอกจากไปเที่ยวแล้วผมเห็นภาพในโลกโซเชียลนะ
ที่เขาถ่ายตัวเขาเองนอกจากไปเที่ยวแล้ว
มีอีกภาพส่วนใหญ่ก็เป็นภาพของการกราบไหว้พ่อแม่

บอกว่าพรที่สำคัญที่สุดคือ
ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาในการให้พร
ดังนั้นมาดูพ่อแม่ชาวบุรีรำ

คือมากราบแล้วก็นำสิ่งของมาให้
และสิ่งของนั้นก็คือกระปุกออมสิน
และกระปุกออมสินมีเงินเกือบ สี่แสนบาท

ไปดูวินาทีการมอบกระปุกให้คุณพ่อคุณแม่
ฮะ หนึ่ง สอง แม่ไทยตั้ง

ทุบออกมาไม่ใช่เหรียญ

ทำไมคุณไม่หยอดหรือว่ายังไง
ไม่เคยไปเจอแล้วไปซื้อลักษณะกระปุกแบบนี้ เออแต่นี่
เขาค่อยหยอดค่อยหยอดเก็บเงินวันละนิดละหน่อย

แล้วก็สุดท้ายเอาไปให้พ่อแม่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ถึงขนาดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะ
ตอนมอบก็ว่ากั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะ
พอทุบกระปุกปุ๊บนะฮะก็ปรากฏว่าเงินออกมาแบบนี้
กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เอาฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ
ดีใจจนน้ำตาไหลมัน

ไม่คิดว่าลูกจะให้พ่อเยอะขนาดนี้
ดีใจนอนไม่หลับทั้งคืน

สิ่ง ลูกของผมนี่
น้อยนักที่ให้ผมทำให้ผมผิดหวัง

มันเคยคิดว่าถ้ามีเงินถ้าจะเลี้ยงเพื่อนให้พ่อแม่อิ่มก่อน
ดีมากมาปีใหม่ก็ซื้อทองให้แต่ละปี

พอปีหลังมาอีกก็แหวนจ้ะ
แค่นี้แหละจ้ะเป็นกระปุกออมสินนี่รู้สึกยังไง

นึกว่าจะหมื่นสองหมื่นนั่นแหละ
แม่ก็ดีใจน้ำตาไหลจ้ะ
ส่วนผู้เป็นลูกนะคุณนี่แหละฮะลูกชายยอดกตัญญูคือท่านนี้
เปิดใจว่าไอเดียเตอร์ไพรส์ปีใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่
คืออยากตอบแทนบุญคุณให้ผู้ที่ให้กำเนิด
สำหรับเงินในกระปุกนะเก็บหอมรอมริบทุกวัน
จากเปอร์เซ็นต์รายได้จากการขายเสื้อผ้าย่านรัชดา
และขายสินค้าทางออนไลน์

สามแสนแปด หนึ่งปีเนี่ยเท่ากับวันละเท่าไหร่คุณพัน

แต่สุดท้ายมาให้คุณพ่อคุณแม่เพราะอยากเห็นพ่อแม่มีความสุข
แล้วก็ครอบครัวมีความสุขไปด้วยกันครับ
ฟังเสียงลูกชายยอดกระตันอยู่ท่านนี้ครับ

แล้วก็คิดว่าเอาแค่

ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณแปดเก้าหมื่น ลองคำนวณดูแล้ว
แต่พอดูพอทุบดูแล้ว ถึงจะตกใจเหมือนกันวันนั้น

เกือบสี่แสน ทุบออกมาวันนั้น แม่น้ำตาไหลเลย
โดยผู้เป็นพ่อคุณแม่บอกว่าจะเก็บสะสมไว้สมทบสร้างบ้านหลังใหม่ที่ลูกชายตั้งใจจะสร้างให้
ส่วนตัวไม่คาดหวังอะไรขอเพียงลูกเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมก็พอแล้วนะครับ
ชอบนะตรงที่คุณพ่อเขาบอกว่าลูกเขาคิดแบบคิดแบบหนึ่งรู้ไหมคิดอะไรรู้ไหมคุณ
ก็คือก่อนจะไปเลี้ยงเพื่อนเนี่ยก่อนจะไปฉลองเนี่ยให้พ่อแม่อิ่มก่อน
ใช่ไหมเรามัวแต่ไปเลี้ยงเพื่อนให้เพื่อน อิ่มหนำสำราญ ปีใหม่ ไปเดี๋ยว เลี้ยงเองนะฮะ อ๋อปีใหม่ไปไหนเดี๋ยวเลี้ยง เอง
คิดถึงพ่อแม่เราไม่ได้เลี้ยงดูท่านไม่ได้ให้เงินท่าน แต่ลูกชายคนนี้โอ้โห สุดยอด ค่ะ โอ้
การเก็บหอมรอมริบนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญเลยที่ทุกคนจะต้องมี
ใช่นะครับบางทีนะค่อยหยอดไปเราไม่รู้หรอก หยอดหยอดไปหยอดหยอดไปแป๊บหนึ่งโอ้โหเป็นเงินก้อนโตเป็นเงินสะสมได้ดีเลยนะครับ ใช่